หลังจากที่ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลด้วยอาการไบโพล่า

เมื่อวานออกมาจากโรงพยาบาลแล้วนะคะ
กลับบ้านแล้วมีความเคลื่อนไหว
เราก็ต้องไปตรวจสอบไปดูจากโลกโซเชียล

เสกก็โพสต์ภาพต่างขณะที่นั่งรถนะครับ
หลายคนก็ตั้งข้อเสร็จอ้วนขึ้นไหม
ผมสั้นขึ้นไหมหรือว่าโดนตัดผมหรือเปล่าอะไรเนี่ยนะครับ

คิดฮอดอ้ายบอเนอร์ซูมูเจ้า
อันนี้โพสต์เมื่อวานตอนทุ่ม สิบสอง นาที
เป็นภาษาอีสานบ้านเกิดแล้วก็ท่าเป็นท่า

หลังจากนั้นนาทีหนึ่งโพสต์ต่อเลย

ถ่ายคู่กับคุณอีฟขอโทษทีค่ะ
คุณอีฟแล้วก็ระบุข้อความว่าแฟนคลับ

ให้กำลังใจแล้วก็บอกว่าขอให้หายจากไบโพล่าโดยเร็ว
เฮียเฮียถ่ายคลิปหน่อยเร็วอยากเห็นคลิปอีก
เฮียไลฟ์หน่อยเร็วเฮียจัดให้ด้วยนะ
แล้วพอออกมาจากโรงพยาบาลหลายคนก็คอยจับตามองว่า
เฮียเสกจะไลฟ์อีกหรือเปล่า
ถ้าไลฟ์มันจะเป็นสัญญาณการกลับไปเป็นอาการเดิมหรือเปล่านะ

แต่ทีนี้มาดูทางคุณการวิพากรก่อน
อดีตภรรยามีการโพสต์ข้อความ
เกี่ยวกับอาการไบโพล่าของพี่เสกที่ยังต้องรักษาอย่างต่อเนื่องนะคะ
บอกว่าเสกโลโซออกจากโรงพยาบาลแล้ว

มาถึงวันนี้หมอลงความเห็นว่ารักษาต่อที่บ้านได้
และเสกหายดื้อในการรักษาแล้ว
เราก็สามารถพากลับมารักษาที่บ้านต่อ
การรักษาที่บ้านคือจะต้องรับประทานยา

และจะมีการติดตามผลอีกสองอาทิตย์
สำหรับเรื่องยาตอนนี้เรารักษาด้วยยากินและยาฉีด

ต้องสั่งจากต่างประเทศเพื่อให้อารมณ์พิเศษนิ่ง
กิจกรรมที่ทำในโรงพยาบาลเสกแต่งเพลงได้หลายเพลง
เพลงแรกที่แต่งเป็นเพลงให้กับน้องกวางลูกสาว
รวมแล้วเป็นเวลา๑เดือนกับอีกสองวัน
ของการรักษาไบโพล่าในโรงพยาบาล
ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่เป็นห่วงเป็นใย
อันนี้คุณการเป็นคนโพสต์

ทีนี้ค่ะหลังจากที่มีกระแสเรียกร้องตั้งแต่ช่วงค่ำเมื่อวาน

เมื่อเช้าเฮียจัดให้จริงก่อน

ข่าวเช้าไทยรัฐประมาณตีห้าสิบนาที

นี่คือพี่เสกเขาก็ไลฟ์
เป็นการทักทายเป็นการคุยกับแฟนคลับในเรื่องทั่วไป
ทักทายเพื่อนที่เคยอยู่ด้วยกันในโรงพยาบาล
สมเด็จเจ้าพระยาตอนที่รักษาอาการทางจิตเนี่ยนะคะ
คุณเชื่อไหมตอนแค่เริ่มไลฟ์ไปประมาณสิบนาทีเนี่ย
คนเข้ามาดู ห้าพัน กว่าคนนะคะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมได้ดูบางช่วงบางตอน

เพื่อนพี่น้องที่อยู่ใน
โรงพยาบาลบ้านสมเด็จนะครับที่ต้องต้องขอกล่าว
ชื่อของ โรงพยาบาลที่ไปรักษาแล้วก็อยากจะขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากที่ดูแลผมอยู่ที่นั่น
จะไม่มีการไลฟ์มาราธอน อีกแล้ว

เพราะว่าตอนนั้นพูดง่ายๆว่า
ได้พูดไปทั้งหมดแล้วนะครับจากหัวใจนะครับ
แล้วก็ ทุกคนคงทราบกันดีและจะไม่พูดอีก
และจะบอกว่า ไม่ยุ่งเรื่องการเมืองนะครับ
เพจนี้จะว่ากันที่ด้วยความบันเทิงเท่านั้น

ก็จะว่ากันเรื่องของการช่วยเหลือคน
การช่วยเหลือสัตว์ช่วยเหลือหมาแมวอะไรต่างนานานะครับ
การทำบุญเงินบริจาคต่างนี่เอง
คนไปคอมเมนต์เนี่ยนะปกติเวลานี้พี่เสกยังไม่นอน
แต่วันนี้ดีใจจังเลยเฮียเพิ่งตื่นนอนแล้วก็มาไลฟ์
แล้วระยะเวลาในการไลฟ์เนี่ยประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาทีกับอีก สี่สิบห้า วินาทีเท่านั้นเอง
แฟนก็บอกว่าดีแล้วเฮียไลฟ์แค่นี้พอหอมปากหอมคอ
แต่ว่าหน้าตาของเฮียดูแจ่มใสขึ้นนะ

ทีนี้ตอนไลฟ์เนี่ยท้ายของการไลฟ์เนี่ยพี่เสกบอกว่าต้องหยุดการไลฟ์
คือให้เหตุผลว่าสัญญาณโทรศัพท์มันไม่ค่อยดี
แต่แฟนตอนแฟนเข้าไปคอมเมนต์ตอนนี้เนี่ย แปดพัน กว่าข้อความส่งกำลังใจให้กับพี่เสกนะคะ
พี่เสกครับเฮียเสกครับก็ดูแลสุขภาพด้วยนะฮะ
เชื่อว่าแฟนเพลงแฟนคลับทุกคนก็เป็นห่วงนะครับ